เท้าไฟมากเลยไม่เสียชื่อศิลปินตัวเอนะคะ
จัดกระถิ่นใหญ่เลยที่วัดบ้านเกิดของตัวเองทั้งที
มันก็ต้องจัดเต็มแบบนี้แหละค่ะ
เมื่อวานเนี่ยพี่ยิ่งยงยอดบัวงามแล้วก็ชาวคณะนะ

ตำบลกันทรารมอำเภอขู่ขันจังหวัดศรีสะเกษ
แถวบ้านจะเรียกจังหวัดศรีเกตศรีเกต

ก็เป็นบ้านเกิดของพี่แกนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะ
จริงงานนี้ต้องมีพี่ฮายอาภาพรอย่างนี้
พี่นางสิริพรไปด้วยแต่ยังไงรู้ไหม

ข้ามว่ายน้ำข้ามมาไม่ไหวจริง

เอ้ยแก entertain สุดฤทธิ์คุณผู้ชมค่ะกลัวจะที่ไหน
โชว์ลีลามุ่นซื่นกันเลยหน้าขบวนแห่กระถิ่นกัน
รอบอุโบสถนะคะสามรอบก่อนจะเข้าศาลาประกอบพิธีถวายกฐิน

คุณผู้ชมมันเป็นปึกเป็นฟ่อนเลยนะน่า
นะคะเกิดจากแรงศรัทธาจริงค่ะ
ซึ่งการจัดงานทอดกระถิ่นสามัคคีครั้งนี้นะ
ตั้งใจนำปัจจัยไปบูรณศาสนสถานภายในวัดค่ะ
เพื่อใช้ในกิจการพระพุทธศาสนา

รวมไปถึงนะจะนำมาสมทบทุนสร้างพระนาคปกด้วย
แล้วก็พญานาคทั้งสี่ตระกูล
พญานาคเขามีอยู่สี่ตระกูลซึ่ง
ตอนนี้ค่ะพี่ยิ่งยงก็มีความเชื่อมาก
แกรู้สึกว่าแกแบบที่เรานำเสนอข่าวไป
รู้สึกว่าไปสื่อไปสื่อถึงพญานาคได้ อะไรประมาณนั้น

รวมไปถึงจะสร้างพระประจำวันเกิดด้วย

อนาคตวัดแห่งนี้จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามของจังหวัดศรีสะเกษ
แล้วก็ใหญ่ที่สุดในอำเภอขุขันไปเลย

ทำทีเดียวเนี่ยได้บุญนะคะได้ประโยชน์หลายด้านจริงนะคะ
เดี๋ยวนิดนึงละกันเมื่อกี้เขาบอกฟังยอดกระถิ่นนิดนึง
อยากนิดนึงสักนิดนึง
อดกระถิ่นงานนี้นะก็คือ หกแสนห้า

หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทสามสิบเจ็ดสตางค์ เลข เจ็ด อา ประมาณ นั้น อุ๊ย เลขเจ็ดมาเยอะ มากเลยอะเจ็ด สามเจ็ด นะคะ
งวดล่าสุดที่เราอ่านข่าวเยอะเนี่ยเราบอกเลขห้ามาก็มาจริง
แต่งวดนี้อันนี้ก็แล้วแต่บุญนะคะแต่ว่าเราเบิกเลิกมาดีแล้ว
งานบุญงานกระถิ่นแบบนี้เลขเจ็ดเยอะซะด้วยคุณผู้ชม
แต่ว่าเราตามนะเพราะว่างวดที่แล้วอะไรนะส่วนตัว
ที่แล้ว หนึ่งเจ็ด ไงพี่บอลนะพี่บอลเชิญยิ้มยังตามอยู่นะคะ
แล้วก็มีอีกเลขหนึ่งที่มันแบบคล้องจองกัน
แล้วนี่ยอดกระถิ่นว่าลงท้ายเนาะเจ็ดสามเจ็ดความเชื่อนะคุณผู้ชมค่ะ